ผู้ชายคนหนึ่งเขาทำอาชีพเป็นรบพอเขาแบบโอ้โหเขาบอกว่าจริงแล้วอาชีพเขามันก็ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของใครโดยเฉพาะลูกบ้านนะฮะคือเขาทำงานของเขาอยู่แล้วมีลูกบ้านซึ่งเป็นชายชาวญี่ปุ่นขับรถมาเขาก็กำลังจะไปโบกให้แต่โดนด่าโดนทำร้ายร่างกายโดนทำลายข้าวของสุดท้ายต้องตกงานเพราะถูกไล่ออกจาก

เหตุครับ ไม่ก็ถีบก่อน ปักหมวกแล้วก็
ทำลายเขาของเราพอหมดเลย
แล้วเนี่ย คือลูกบ้านเป็นคนเริ่มก่อนนะ เดินเข้าไปหาเขาไปทำลายข้าวของเขาแล้วไปต่อยเขาก่อนเขาก็เลยต่อยสวน อืม

ใช่และที่สำคัญคือเหมือนมีทำลายข้าวของของรอปภด้วย
นี่เขาก็นั่งกินข้าวของเขาอยู่ที่โต๊ะตรงหน้าป้อมดีเนี่ยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงเมื่อวานคอนโดแถวทองหล่อครับ
ลูกบ้านชายชาวญี่ปุ่นเข้าไปด่ารปภครับทำลายข้าวของกวาดของเขาตก
มีหม้อหุงข้าวพัดลมจอโทรศัพท์ก็แตกนะฮะเพราะเหมือนไม่พอใจ
รบพอรายนี้เป็นการส่วนตัวแล้วก็ลงมือลงไม้เหมือนไปตบหัวเขา
รบพอเขาก็เลยสวนกลับไปตามภาพที่เห็นนะฮะคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
นั่งกินข้าวอยู่จู่ลูกบ้านขับรถเข้ามาจอดนะพอเขาจะไปโบกรถให้
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมกำลังจะลุกขึ้นไปก็เดินมาด่าเขาเลย
แล้วด่าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาก็ไม่รู้ว่าโกรธอะไรเขาแล้วก็ลงไม้ลงมือกับเขา
เขาก็สวนไปแต่ไม่โดนนะครับ รปภเขาบอกแบบนี้ว่าจริงแล้วมีคนในคอนโด ค่ะ
ถูกลูกบ้านคนนี้ด่าแล้วหลายคนเหมือนเขามีอาการป่วยแบบทางประสาทหรือเปล่า
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวเขาเองกลับถูกไล่ออกจากงาน
เหตุผลเพราะไปตอบโต้ลูกบ้านคนนั้นเหมือนไปแบบเหมือนจะต่อยเขาอะไรแบบนี้
ตอนนี้ตกงานต้องหางานใหม่สิ่งที่อยากจะให้สังคมรับรู้คือ
ช่วยตรวจสอบทีเขาผิดอะไร เขานั่งทำงานอยู่เขาผิดอะไร ค่ะ
เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันที่ต้องคอยรองรับอารมณ์อะไรแบบนี้แต่สุดท้ายก็ต้องตกงาน
นะฮะแต่จริงแล้วเราก็อยากฟังความสองสองด้านเนอะเพราะเราไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ไหม
เราไม่รู้ว่าทางด้านของนิติบุคคลจะว่าอย่างไรผู้จัดการเขาว่ายังไง
หัวหน้างานเขาว่ายังไงรวมทั้งผู้ชายชาวญี่ปุ่นเขาเขาอยากจะชี้แจงหรือเปล่า